โอ้โหในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลของเพื่อไทย
เขามีความเคลื่อนไหวแบบรัวเลยใช่ไหมคะ

เป็นแคมเปญเป็นภาพที่เป็นกระดาษไปแปะบ้าง
ภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างนะคะ

จะเป็นคลิปผลงานตั้งแต่อดีตที่คุณทักษิณ

นี่ปล่อยออกมาเป็นคลิปนี้นะคะ

คลิปของคุณเศรษฐาที่เป็นการ
นำปลาใสเอามาตัดต่อใหม่
พูดถึงเรื่องความคับแค้นใจที่เห็นประเทศตกต่ำ

ขณะที่คนบางกลุ่มที่มีอำนาจใหญ่คับฟ้าเอาเปรียบประชาชน
แล้วก็พูดถึงผู้นำที่ไร้หัวใจ
เอาปืนเอารถถังออกมายึดอำนาจจากประชาชน
ตบท้ายว่าคนอย่างผมไม่คิดจะไปร่วมงานกับคนพวกนี้
แปด ปีกับการบริหารของรัฐบาลที่ผ่านมา
ประเทศไทยของเราตกต่ำถดถอยลงเรื่อย
ผมได้เห็นกับตาตัวเองถึงความเดือดร้อน
คับแค้นใจและความยากลำบาก
หลายประการของคนในประเทศ
ในขณะที่คนบางกลุ่มที่มีอภิษฎใหญ่ครับฟ้า
ต่างรวมตัวกันใช้อำนาจเอาเปรียบประชาชนคนธรรมดา
และผมเห็นผู้นำที่ไร้หัวใจ

ผมไม่คิดนะผมไม่คิดจะร่วมไม่มีความคิดเลยด้วย

ว่าจริงๆแล้วคนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ดีกินดี

เพื่อไทยก็ปล่อยคลิปผลงาน สิบเจ็ด ปีของพักตั้งแต่สมัยพักชื่อไทยรักไทย
มาจนถึงพักพลังประชาชนแล้วก็พักเพื่อไทยหกคลิปด้วยกันนะคะ
เป็นเหตุการณ์ย้อนประวัติศาสตร์การต่อสู้ทางการเมืองที่ต้องประสบกับอุปสรรคขวากน้ำ
ทั้งการชุมนุมประท้วงไปจนถึงพรรคพลังประชาชนที่ยืนหยัดสู้กับนิติสงครามจนนาทีสุดท้าย
ก่อนถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค มาจนถึงพรรคเพื่อไทยที่สร้างตำนานผลักดันคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นเป็นนายกหญิงคนแรกได้สำเร็จ
ก่อนจะถูกม็อบกปปสชุมนุมประท้วงบอยคอตการเลือกตั้ง
วันถัดมาค่ะปล่อยคลิปให้เห็นถึงความยากลำบากของคนกรุงเทพติดอันดับห้าเมืองคนทำงานหนักที่สุดในโลก
มีหนี้สินทั้งบ้านทั้งรถมีหนี้สินตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำงาน
และตั้งคำถามว่าอายุเท่าไหร่ตอนได้ยินชื่อพรรคไทยรักไทยครั้งแรก
พร้อมติดแฮชแท็กเพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน
แล้วก็ตั้งคำถามว่าใครคือนายกไทยรักไทย พลังประชาชน เพื่อไทยในดวงใจ
ต่อมาหนึ่งสิงหาคมปล่อยมาอีกสามคลิปนะคะ
คราวนี้ชูสโลแกนเพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน
จะทำให้เศรษฐกิจดีจบปริญญาตรีต้องได้เงินเดือนอย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน บาท
ประชาธิปไตยต้องรับใช้ประชาชน
ก็มีรายงานว่าคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะ
มาจากการผลิตของบุคลากรที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตร
ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตสื่อโฆษณาค่ะ